ส่วนสถานการณ์น้ำที่อำเภอบางสะพานจังหวัดประจวบคิริขันธ์นะครับ
ก็ได้คลี่คลายลงไปแล้วแต่ว่าเมื่อทีมข่าวลงไปสำรวจก็ยิ่งพบความเดือดร้อน
ของประชาชนเป็นวงกว้างนะครับอย่างเช่นชาวบ้านที่ชุมชนบ้านท่ามะนาว
ตำบลแม่รำพึงอำเภอบางสะพานใหญ่
ก็ต้องออกกันมาพักค้างแรมริมถนน
ในคืนนี้เป็นคืนที่ห้าแล้ว
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานของคุณนิ่มนวลสุพรรณยศครับ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีออกตระเวนสำรวจความเดือดร้อน
จนมาถึงหมู่ที่สองบ้านท่ามะนาวตำบลแม่รำพึง
พบมีชาวบ้านเกือบ ยี่สิบ ครอบครัว
ต้องละทิ้งบ้านเรือนทั้งคนและสัตว์เลี้ยง
ต้องอาศัยริมถนนเป็นที่พักนอน
เพราะแม้น้ำป่าที่หลากลงมาจะระบายสู่ทะเลได้หมดแล้ว
แต่พื้นที่นี้ยังมีน้ำท่วมขังสูง
เห็นนี่แหละไฟมันมืดหมดมันไม่มีไฟใช้อะ
แล้วก็อีกอย่างเรื่องห้องน้ำอะไรพวกนี้

เสียหายทั้งหมดได้แต่เครื่องซักผ้ากับตู้เย็นมาสองอย่าง
เสื้อผ้าเรานี่เอาขนขึ้นมาก็จริง
แล้วฝนมันมาตกบนถนนอีกมันก็เปียกต่อไปอีกอย่างนี้

น้ำมันไม่เคยท่วมขนาดนี้
ปีนี้มันท่วมมากกว่าทุกครั้ง
ขณะที่ป้าจำนงพาทีมข่าวเข้าไปดูระดับน้ำที่ท่วมขังภายในบ้าน

แม้ว่าบ้านจะอยู่ติดกับคลองแม่รำพึง
แต่น้ำก็ไม่สามารถระบายออกสู่ทะเลได้
เนื่องจากเป็นพื้นที่ลุ่มซึ่งอยู่ต่ำกว่าคลองมาก

ก็ต้องอดทนใช้ชีวิตแบบนี้นานต่อไปอีก คุณผู้ชมคะบ้านหลังนี้นะคะอยู่ริมคลองแม่ลำพึงเลยค่ะแต่น้ำไม่สามารถระบายออกไปได้นะคะท่วมขังอยู่อย่างนี้มาสามวันแล้วค่ะพายนี้นะคะมีความยาวประมาณหนึ่งเมตรห้าสิบเซนติเมตรค่ะเดี๋ยวเราจะ ให้ดูระดับน้ำนะคะ ทิ่มลงไปตรงนี้นะคะก็น้ำสูงประมาณแปดสิบเซนติเมตรได้ค่ะแต่ว่าข้างในนะคะสูงประมาณเท่านี้เลยนะคะคุณผู้ชม
และชาวบ้านยังต้องอดทนอยู่อย่างนี้ไปอีกสามวันจนกว่าน้ำจะลดค่ะ
ยายแช่มเฝ้ารอให้น้ำลดมาถึงคืนที่สี่
เพื่อจะเข้าไปสำรวจข้าวของภายในบ้าน

เอาทุกสิ่งทุกอย่างหายไปในพริบตา
เท่าไหร่แล้วคะ เจ็ดสิบสามจ้ะ เจ็ดสิบสามปีที่ผ่านมานี่เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นกี่ครั้งแล้วคะ ก็เมื่อสิบสองปี

ว่ามันไม่มันไม่ถึงก็มีมันมี

ที่เหลือนะเป็นห่วงอะไรมากสุดคะคุณยาย ห่วงอะไร ห่วงชีวิตตัวเอง
ไอ้โดนจ้างหัวมันไปแล้ว ห่วงหลานนะตัวเล็กกันอะ
ได้ตัวอ้วนอีกตัวหนึ่ง ที่เหลือคือทำใจละ ที่เหลือก็ทำใจละ
ทุกคนได้รับประทานอาหารจากการบริจาควันละหนึ่งมื้อเท่านั้น
ทีมข่าวจึงประสานขอความช่วยเหลือไปยังมูลนิธิมังกรให้นำอาหารแห้งและน้ำดื่มเข้ามาให้
แต่ชาวบ้านก็ยังต้องการความช่วยเหลือเพิ่มเติมเพราะมีเด็กๆที่กำลังเรียนหนังสืออยู่ด้วย อยากจะได้ว่าเออบำรุงบ้าน เราก็เสื้อผ้าให้นักเรียน
สิ่งที่ชาวบ้านกังวลหลังจากนี้คือมรสุมละลอกใหม่
ที่จะเข้ามาในอีก สองสาม วันข้างหน้าว่าจะเกิดน้ำป่าไหลหลากลงมาซ้ำอีกหรือไม่
เพราะหลังจากนี้จะต้องซ่อมแซมบ้านเรือนครั้งใหญ่ ควบคู่ไปกับการฟื้นฟูสภาพจิตใจ
หลังผ่านวิกฤตหนักในครั้งนี้